บ้านใหม่พี่แจ๊กกะรีนค่ะ
คุณผู้ชมเจอตัวซ้อแอนทั้งทีขออัปเดตกันหน่อยละ
เขาถือเลิกดีควงคุณแม่ทั้งหลายของเขามาทำพิธีขึ้นบ้านใหม่หลังใหญ่โตเลย
ช่วยกันซื้อจากน้ำพักน้ำแรงของทั้งคู่คืองี้นะคะจริงแล้วปกติเวลาซ้อแอนหรือว่าบอสบอยเนี่ย
เขาไปทัวร์คอนเสิร์ตใช่ไหมเขาจะต้องเช่าโรงแรมอยู่นะ
หลายห้องหลายคนไหนจะทีมงานแดนทรงแดนเซอร์อีกนะฮะ
คราวนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านหลังใหม่นี่เช็คอินกรุงเทพมหานครได้เออ
ไว้พักอาศัยเวลามาทัวร์ที่กรทมนะจ๊ะตามภาพเลยคุณผู้ชม
วันที่ขึ้นบ้านใหม่เรียบง่ายตามประเพณีพี่น้องอีสานบ้านเฮ่านะจ๊ะ
พี่น้องญาติญาติมาร่วมยินดีกันอบอุ่นเลยนอกจากนี้ค่ะไหนแล้วขออัปเดตชีวิตหน่อย
นี่ตะละแลนแตนแตนตะแลนแตนแตน
เขาก็ถือของมงคลเวียนรอบบ้านกันไปนะคะเสร็จแล้วก็มาเมาส์หน่อยคู่รักข้าวใหม่ปลามันเป็นยังไง
อัปเดตชีวิตหลังแต่งงานหน่อยซ้อแอนแล้วก็บ๊อบบอยนะคะ
จะเป็นเรื่องราวการวางแผนงานวางแผนชีวิตต่างในแต่ละวัน
ความเข้าใจที่มีให้กันเนี่ยมันต้องมากขึ้นทุกวันค่ะ
ส่วนเรื่องของทายาทลูกหลานที่หลายคนอยากรอคอยกันอยู่
แล้วมันมีข่าวเมาส์มาด้วยว่าตอนนี้ซ้อแอนเนี่ยดูแบบผุดผ่องเป็นยองใหญ่
ดูมีออร่าความเป็นคุณแม่อะไรยังไงมีน้องหรือเปล่า
แอนบอกเลยว่าจริงเนี่ยทั้งคู่วางแผนพร้อมที่จะมีน้องอยู่แล้วค่ะ
พยายามแล้วก็ลุ้นกันในทุกเดือน
แต่ว่าตอนนี้จะมาไม่มาไปฟังซ้อแอนค่ะ
ตอนนี้ก็ยังปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติอยู่
แต่ถ้า น้องยังไม่มาก็อาจจะ เข้าสู่ขั้นตอนงานปรึกษาคุณหมอ

แต่ถ้าปรึกษาคุณหมอนี่ก็คงจะไปแฝดเลย
แต่ถ้าน้องมาตามธรรมชาติก็ดีค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คือผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งก็ค่อนข้างที่จะอายุมากกันแล้ว

เขาก็พูดอยู่ตลอดเวลาว่าเขาอยากเห็นหน้าหลานนะ
เดี๋ยวจะไม่อยู่แล้วนะอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบว่าเอออยากอยากทำตามตามตามที่คุณพ่อคุณแม่ขอไว้

เป็นสิบว่ามีเวลาเนาะสวงสวีทอะไรอย่างนี้

Work ก็คืองานนะคะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คือเขาปังมากนะ
ดวงคู่กันเอาเป็นว่าโกยเงินก่อน
โกยเงินปุ๊บหายเครียดเบบีมาแน่นอน
จริงนะคะแหมโชว์ซ่อแจ้งขนาดนั้นคุณผู้ชม

รบกวนทีมงานขึ้นซับไตเติลให้ด้วย

ภาษาอีสานก็โอ๊ยขออีหลี
ภาษาใต้ล่ะคะ ว่าพลื้อเศร้า